พูดถึงเรื่องเทศกาลกินเจกันต่อแล้วกันนะ
ช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงเทศกาลถือศีลกินผักกันอยู่
บรรยากาศหลายจังหวัดเป็นยังไงบ้างไปดูกันค่ะ

สารเจ้าพัทธลุงการกุศลมูลนิธินะคะ
นี่ค่ะประชาชนจำนวนมากเขาร่วมกัน
เดินขบวนแห่เกี้ยวม้าทรงในเทศกาลถือศิลปกินเจกันแบบนี้นะคะ
ก็เป็นอีกหนึ่งเทศกาลสำคัญของชาวไทยเชื้อสายจีน

ปฏิบัติสืบทอดกันมาอย่างยาวนานแล้วนะคะ
ซึ่งก็มีประชาชนและนักท่องเที่ยวจำนวนมาก
มายืนรออยู่ริมถนนสายต่าง
พร้อมกับมีการตั้งโต๊ะบูชาองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์

แล้วก็มีการจุดประทัดเสียงดังสนั่นหวั่นไหวทั่ว

โอ้โหเป็นไปด้วยความคึกคักตลอดทั้งเส้นทางแบบนี้เลยค่ะ
สำหรับเทศกาลถือศีลกินผักของชาวพัทธลุงปีนี้
ประชาชนก็ต้องยอมรับว่าให้ความสนใจ
ในเรื่องของการทานเจกันมากขึ้น
รวมถึงมีร้านอาหารเจเนี่ยเปิดเยอะมากขึ้นด้วย
เพื่อเป็นการรองรับคนที่จะเลือกทานเจ

ซึ่งงานก็จะจัดถึงวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนี้ค่ะ
ไปต่อกันนะคะที่จังหวัดพังงากันบ้างยังอยู่ที่ใต้นะ
เขาว่ากันว่าเป็นการปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย

เหยียบไปเดินสะพานบนสะพานมีด
แล้วก็ลุยกระเบื้องไปด้วย คือมีหลายจุดนะคุณผู้ชมดูนะ ครับ
ที่สารเจ้าจงตานหง่วนสวยนะคะอยู่ที่ตำบลโคกกลอยอำเภอตะกัวทุ่ง
จังหวัดพังงามีประชาชนจำนวนมากแห่ร่วมชมอภินิหาร
เทพเจ้าในร่างทรงที่เขาเดินลุยมีดเมื่อกี้
สะพานมีดเนี่ยนะแล้วก็เดินลุยกระเบื้องด้วยแล้วคุณดูดิ
เอาหัวไถไปเลยอะ อ๋อน่ากลัวมากนะคะแต่ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่านี่เป็นความสามารถส่วนบุคคล
ห้ามลอกเลียนแบบนะเขามีการแบบเล่นหลอดไฟอะไรแบบนี้คือมันสร้างความหวาดเสียวมาก
ซึ่งการจัดแสดงอิทธิฤทธินี้นะคะเขาเรียกว่าเหมือนเป็นการตอบแทนองค์เทพ
ที่มาคอยปกปักรักษาคุ้มครองแล้วก็มีการแสดงอภินิหารด้วย
โดยการรับคมสาตราวุฒิแทนผู้ที่มีจิตศรัทธาปีละหนึ่งครั้งเนี่ยจะมีให้เห็นแบบนี้ เห็นไหม โอ้โห
น่ากลัวนะคุณผู้ชมนะจัดขึ้นเพื่อเป็นการสะดอกเคราะห์ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายให้ออกไปจากตัวเองครอบครัว
รวมไปถึงผู้ที่มาร่วมพิธีร่วมถือศิลปกินผักในปีนี้ด้วยนะคะ
สำหรับองค์เทพเจ้าที่ลงประทับร่างทรงก็จะออกโปรดลูกหลานชาวไทยเชื้อสายจีนด้วยนั่นเอง
ดูแล้วใช้วิจารณญาณอย่าไปทำตามนะ